จากตลาดน้ำดอนหวายอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ข้ามมาที่อำเภอพุทธมนตรกับตลาดน้องใหม่มาแรง
นั่นก็คือตลาดศาลายาครับ ที่นี่นะครับ
มีสินค้าให้เราได้เลือกสรรครบครันเลยทีเดียวล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผักสดผลไม้สารพัดสารพันธุ์อาหารเยอะแยะเต็มไปหมดทีเดียว
หรือว่าใครที่ไม่อยากจะทำกินเองเขาก็มีอาหารสำเร็จรูปน่ารับประทานอยู่หลายร้าน
ให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกันอีกด้วย
สรรพคุณตลาดดีเลิศขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้า
จะสามารถคว้าเงินรางวัลของเราไปได้หมดหรือเปล่านะ
ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์พร้อมกันเลย
อ๋อมีเตาอยู่ ข้างใน เรา เราเอาไปย่างห้อยห้อยไว้

ดีจังเลยเนาะเออนานไหมกว่าจะสุก

นี้คือย่านอบโอ่ง เฮ้ยมีคนเรียกมีคนเรียก เอาหวัดดีมีคนเรียก เฮ้ยอะไรอะ ขายอะไร
อะคืออะไรอะ ไม่มันคืออะไรมันเป็นยังไง แค่นี้ใช่ไหมลูก

มันคือเหมือนเหมือนเหมือนขนมเบื้อง โรตี

เออใช่ เฮียอุ๊ย ดัดแปลงมาค่ะ คือ
จริงแล้วมันคือกรรมวิธีของแป้ง

ขนมเบื้องแพนเค้กโตเกียวเรามาผสม

เฮ้ยเหรอ แล้วใส่นมอร่อย

ถามเลยดีกว่า เอาง่าย ถามมา
ถามว่าเขาเป็นแฟนคลับชายาด้วยนะ คุณชัยยา
เล่น

เขาเป็นแฟนของใจยาเขาตอบได้

ถ้าอยากไปชมถนนดอกไม้เทศกาลชมพูพันทิพย์บาน

อบจมหาสนุกช่องสาม

จงเปิดช่องไทยรัฐ
แล้วดูกันให้ชัด
ชยามาแล้ว

แม่ค้าคนสวยร้านนี้เนี่ยโชคดีสุดๆล่ะครับ
เพราะนอกจากจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทแล้วเนี่ย
ยังได้ฟังศิลปินในดวงใจร้องลิเกแบบสดให้ฟังต่อหน้าด้วยนะ
และแถมท้ายด้วยกันได้กอดคุณเอชายาอีกต่างหาก

แล้วพี่หนวดเฟิร์ฟเครางามคนนั้นเนี่ย
สามีน้องเนี่ยมากอดด้วยทำไมล่ะครับเนี่ย
สงสัยจะเป็นแฟนคลับกันทั้งบ้านแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวได้กลับบ้าน
ลูกชิ้น น้อง แบมสวัสดีครับโอ้ยพี่ สวัสดีครับสวัสดี ครับ

เฮ้ยเขาแช่ไปเลยเหรอ เพราะว่ามันมันจะได้เข้าแซ่บๆ เดี๋ยวเดี๋ยว

โอ้โห นี่ ทำไมทำไมทำไมต้องแช่ไว้เลยอย่างนี้ ก็ได้คุณ

รสชาติมันจะดีกว่า อ๋อ เมื่อก่อนเคยลองแบบไม่แช่แล้ว

คุณใจยา ความหอมของไส้กรอกผสมผสานกันกับน้ำจิ้ม ที่เด็ดเด็ดมาก จิ้ม จริงอย่างคำล่ำลือ อร่อย
อร่อยกว่าเพราะว่าน้ำจิ้มมันฉ่ำ มันฉ่ำแล้วมันเข้าไปข้างในจริงลิงเอ้ย มันไม่ได้ชุบแต่เปลือก นะ อืม เข้าไป ไหน
เข้าไปข้างในเลย เหรอบอกให้มันออกมาก่อนได้
ไม่ได้แล้วล่ะ เอออร่อยจริงใช่ไหมเหมาะกับการ
นี่เราจะให้รางวัลไหม เหมาะมาก คำถามมาตอบคำถามมาชื่อพี่อะไรครับพี่อะไร พี่ต

ถ้าพี่สนั่นตอบได้รับไปเลย หนึ่งพัน บาท ง่ายนะ ต้องคำถามง่ายนะ เออเอา พี่สนั่นคนช่วยทั้ง เอาง่ายๆหน่อย ง่ายเอาง่ายเลยไหม
ตลาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามเอา ก่อนกอไก่คือตัวอะไร

ตราประจำจังหวัดนครปฐมเป็น
รูปอะไรครับ เออเออเออเออ รูปอะไรรูปอะไร รูปอะไร
รปฐมอะ พันหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
เวลาพูดถึงนครปฐมเรานึกถึงอะไร

พี่สนั่นตอบถูกแบบนี้

สนุกค่ะ ครับ ชมว่าตลาดอันเนี้ย
สะอาด มาก คุณผู้ชมถ้าอยู่ อะ

ตลาดนัดศาลายา ไม่มีไม่มี

ไม่มีเลย ดีมากอะอย่างนี้เราชมตลาดตลาดแตกกันไปแล้วเรียบร้อย

ในช่วงขอแรง

นั่งนั่งนั่ง